แล้วมันยังเป็นปัญหาอยู่แล้วมันยังเกิดขึ้นอยู่

แต่ยังไม่ได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล

เตียงเต็มไม่มีเตียง
มีเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งนะคะ
ติดโควิดสิบเก้านะคะเขาก็ออกมาโพสต์
บอกว่าติดโควิดสิบเก้าแล้วรออยู่บ้าน
ยังไม่ได้รับการรักษา ยังไม่มีเตียง ค่ะ
เธอโพสต์ว่าเธอสามีและลูกแฝดที่เป็นผู้หญิง
อายุห้าเดือนเองค่ะติดโควิดสิบเก้าตั้งแต่สิบสองเมษายน
ผู้หญิงคนนี้เธอใช้ชื่อว่ากระต่ายนะคะ
อายุ ยี่สิบห้า ปี สามีอายุ ยี่สิบสาม
ลูกแฝดเป็นเด็กผู้หญิงนะคะอายุห้าเดือน
เธออยู่ที่กรุงเทพแถวแถวรัชดาสุธิศาล

สามีติดตั้งแต่วันที่หกเมษายน
ภรรยากับลูกตรวจพบเชื้อสิบสองเมษายน
คุณผู้ชมคะยังอยู่บ้าน
ยังไม่ได้รับการรักษา ยังไม่มีเตียง ค่ะ
สามีตอนนี้ทั้งไอทั้งเจ็บคอทั้งเหนื่อย
หายใจติดขัดเจ็บหน้าอกไม่ได้กลิ่นแล้วอะค่ะ
ภรรยาทั้งไอเจ็บคอเหมือนกันหายใจไม่ถนัดเหมือนกัน

แฝดสองคนนะคะเด็กผู้หญิง
หายใจแรงมากต้องหายใจทางปากแล้วอะค่ะ
คุณผู้ชมหายใจทางจมูกไม่ได้
ไอแล้วก็จามแล้วก็ท้องเสีย
เป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจอยู่แล้วนะคะ
พอติดโควิดสิบเก้าเข้าไปอีกค่ะคุณผู้ชม
เด็กห้าเดือนตอนนี้หายใจทางปาก
ครอบครัวนี้บอกว่าพยายามทุกช่องทางแล้วค่ะ
สิ่งที่ทำได้ก็คือทำได้แค่รออยู่ในที่พักของตัวเอง
เขาก็เลยโพสต์เฟซบุ๊คว่าช่วยหาเตียงให้หน่อยได้ไหม
อยากจะได้รับคำตอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร็วที่สุด
ในเฟซบุ๊กเธอก็แนบเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเอาไว้ให้ด้วยนะคะ
เราเลยตามเรื่องนี้ให้ว่าตกลงแล้ว
ครอบครัวนี้ได้รับการช่วยเหลือแล้วหรือยัง
เราถามไปที่คุณพ่อนะคะ
คุณพ่อบอกว่าตรวจแล้วว่าติดเชื้อตอนนี้เชื้อไม่ได้ลงปอดอยู่ที่บ้าน
ภรรยากับลูกแฝดพอโพสต์เฟซบุ๊กไป
มีรถมารับแล้วค่ะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลวิพาราม
ตัวพ่อบอกว่าคงติดจากเพื่อนร่วมงาน
คือเพื่อนร่วมงานมาแจ้งว่าติดโควิดสิบเก้า
พ่อก็เลยไปตรวจพอรู้ว่าติดโควิดสิบเก้าแยกไปอยู่ชั้นสาม
ให้ภรรยากับลูกแฝดอยู่ชั้นสอง
แต่สุดท้ายภรรยากับลูกแฝดก็ติดเชื้อไปด้วย
คือในส่วนของลูกแฝดเนี่ยนะคะตรวจสองครั้งนะคะผลเป็นลบ
แต่อาการคือเหมือนกับคนที่ติดโควิดสิบเก้า
แล้วก็แฝดพี่แฝดน้องเนี่ยอาการเหมือนกันเลย
หายใจติดขัดไอแล้วก็ท้องเสีย
ครอบครัวดูแลตัวเองค่ะแบบวันต่อวันคุณผู้ชม
แต่พอนานเข้าเนี่ยก็กลัวว่าลูกแฝดจะมีอาการแทรกซ้อนเลย
ตัดสินใจโพสต์เฟซบุ๊ก
ตัวคุณพ่อเนี่ยนะคะบอกว่าที่โพสต์เนี่ยนะ
ไม่ได้หวังว่าตัวเองจะได้รับการรักษาหรืออะไร
ไม่ใช่ว่าโอ้โหตั้งครอบครัวหรืออะไรอยากให้ช่วยลูก

อย่างน้อยอยากให้ช่วยเด็กอยากให้ช่วยลูกอยากให้ช่วยภรรยา
เรียนด้วยกันผมคาดว่า ติดแน่นอนครับ แล้วก็ไม่อยากไม่อยากให้ลูก ไปให้ญาติเลี้ยงเพราะว่า มันจะเป็นการคือถ้าวันถ้าผลสุดท้ายแล้ว พอไปถึงแล้วลูก อาการออก อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันจะ กลายเป็นว่ามันจะกลายเป็นการแพร่เชื้อเลยเซฟติดแน่ คนอืม อืม
ไม่ได้ให้ใครเลี้ยงดูต่อช่วยดูแล
ทางพยาบาลก็คือถ้าไม่ได้ลงปอดเนี่ยครับ

คือถ้ามันไม่ได้ลงปอดเนี่ยครับก็คือกลับมาที่บ้านกักตัว
แล้วก็ดูแลตัวเองครับ
การโพสต์ของผมคือต้องการให้ลูกและภรรยาได้รับการรักษาครับ
ส่วนตัวผมผมคิดว่าเดิมทีแล้วบางครั้งผมมีออกกำลังกายบ้าง
ผมคิดว่าร่างกายผมมีภูมิอยู่แล้ว

แอบคิดครับเพราะว่า พอโพสต์ปุ๊บมีหลายหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือ
ตั้งแต่สิบห้าเป็นต้นไปคือเราใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านดูแลตัวเอง ใช่ค่ะ
ก็คือ ใช่ค่ะดูแลตัวเองกักตัวอยู่ในบ้านก็รักษาตามอาการที่มี
รู้สึกดีใจมากๆค่ะเพราะว่าเป็นห่วงอาการของลูกทั้งสองคนมาก
ค่ะเพราะกลัวว่าเขาจะไม่ไหวเขามีแค่อายุแค่ห้าเดือนเอง
นี่ค่ะดังนั้นครอบครัวนี้ก็คือตัวคุณพ่อยังไม่ได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล

แต่ตัวคุณแม่กับลูกแฝดเนี่ยโรงพยาบาลวิพารามรับไปรักษาตัวแล้ว
แต่ก็ทุกคนควรจะต้องได้รับการรักษานะคะ

อย่างที่เราเห็นหลายเคสเนี่ยคือมันไม่ค่อยแสดงอาการ
แต่พอแสดงอาการทีคืออาการก็หนักแล้วเชื้อลงปอดแล้วนะคะ
ก็มีหลายเคสเหมือนกันที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
มีอีกหนึ่งเคสนะคะเป็นครอบครัวอยู่ที่อ่อนนุษย์
เหมือนครอบครัวที่คุณเขมสอนเล่าไปเมื่อกี้นี้เลย

มีพ่อแม่ลูกสองคนติดโควิดกันทั้งบ้านเหมือนกัน
แต่ที่น่าเป็นห่วงคือพ่อเนี่ยมีโรคประจำตัวคือโรคหอบ
คือเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจอยู่แล้วด้วยนะคะ
รอรถพยาบาลมารับรออยู่สี่วันแล้วนะคะ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้เนี่ยไม่มีรถพยาบาลมารับ
โทรติดต่อทุกสายด่วนก็ได้คำตอบแค่ว่าให้รอก่อน
สุดท้ายตัดสินใจโพสต์เฟซบุ๊กอีกเหมือนกันค่ะ
ล่าสุดเมื่อเช้านี้มีรถพยาบาลมารับแล้ว

ก็คือภรรยาแล้วก็ลูกอีกสองคน
ส่วนพ่อที่ว่ามีโรคประจำตัวเป็นโรคหอบ
ยังรออีกเตียงหนึ่งอยู่ที่บ้านนะคะ

แต่ไม่มีรถพยาบาลมารับตัวไปรักษา
พิกัดอยู่ซอยอ่อนนุษย์สิบเจ็ดสวนหลวง

พลังโซเชียลทำให้ตอนนี้เนี่ยได้รับ
ความช่วยเหลือจากโรงพยาบาลพระมงกุฎค่ะ
ตอนนี้ครอบครัวได้เตียงแล้วสามเตียงด้วยกัน
จริงเดิมทีเนี่ยต้องเป็นพ่อไปกับลูก
เพราะว่าพ่อเป็นคนที่มีโรคประจำตัว

คนพ่อคือในเล็กอายุสามสิบแปดปีค่ะ

มีรถพยาบาลมารับภรรยาแล้วก็ลูกวัยสี่ขวบ
หลานวัยสิบสองขวบไปรักษาเลย

ผมทำทุกช่องทางที่ที่เจ้าหน้าที่บอกอะ
จะหนึ่งหกหกแปด หนึ่งหกหกเก้า หรือว่าหนึ่งสามสามศูนย์
คำตอบที่ได้นอกจากจะให้รอแล้ว
อันนี้คือฟังจากที่คุณเล็กเขาให้ข้อมูลมานะคะ

ให้กินยาพาราไปก่อน

เขาบอกว่าเขาเซฟตัวเองเต็มที่แล้วก็พยายามป้องกันใส่หน้ากากอนามัยพ่นยาพ่นแอลกอฮอล์ทุกอย่างแล้วอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าติดมาจากไหนยังไง
แต่ยังไงคุณเล็กเนี่ยเขาฝากขอบคุณนิติคอนโดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
แล้วก็ลูกบ้านทุกคนที่คอยช่วยเหลือครอบครัวของเขา
เพราะว่าเขาออกไปไหนไม่ได้เพราะติดกันทั้งบ้าน
คนที่คอนโดเนี่ยก็ทั้งเอาข่าวเอาอาหารมาส่งให้ทั้งที่ก็อันตรายเหมือนกัน
แต่เขาก็ช่วยเหลือฟังเสียงคุณเล็กนะคะ
มีผมผมนั่งดูข่าวว่ามีคนกักตัวที่บ้านห้าห้าวันแล้วเสียชีวิตใช่ไหมครับ ผมก็กลัวผมกลัวแฟนผมเนี่ยเขาติดเขากักตัวมาสี่วันแล้วผมกลัวแฟนผมจะเสียชีวิต เขาหายใจไม่ออกผมหาทางทุกอย่างแล้วค่ะ อืม
อืม งั้นผมก็ต้องรอรอไปเรื่อยๆครับ ผมก็โทรไปแล้ว โทรไปที่ โทรไปปุ๊บ อืม
เขาบอกว่าให้กินยาพาราแก้ขัดไปก่อน อื
บอกผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันก็ได้คำตอบมาแบบนี้นะคะ
เราได้คุยโทรศัพท์กับคุณเมย์ภรรยาของคุณเล็กด้วย
ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎกับลูกแล้วก็หลานแล้วนะคะ
เธอบอกว่าบ้านเธอเนี่ยเธอทำหน้าที่ขายของออนไลน์

เพราะว่าเธอเริ่มมีอาการก่อนก็คือมีไข้
แล้วก็ลักษณะอาการคล้ายเป็นหวัดเลยไปหาคุณหมอที่คลินิก
แนะนำให้สังเกตอาการแล้วก็ไปตรวจโควิด
ก็พากันไปตรวจทางบ้านสุดท้ายก็ติดทางบ้านเลยนะคะ
เธอก็อย่างที่บอกค่ะโทรทุกเบอร์เลย
เก้า หนึ่งสามสามศูนย์ เจ้าหน้าที่บอกให้รอจนกระทั่งยี่สิบสองเมษายน

กระเป๋ารอเลยเดี๋ยวรถพยาบาลจะไปรับ
รอจนถึงยี่สิบสี่เมษายนนะคะ
สามีเริ่มมีอาการหายใจติดขัดแล้ว

ตัวเธอก็เริ่มมีอาการไอหนักเวียนหัวอ่อนเพลีย
สุดท้ายเลยต้องโพสต์เฟซบุ๊กนะคะแล้วก็
เมื่อเช้านี้เองที่รถโรงพยาบาลพระมงกุฎมารับไปรักษา เธอก็ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือช่วยไลค์ช่วยแชร์ทุกๆหน่วยงานทุกๆโพสต์แล้วก็ชาวเน็ตทุกคนด้วยเธอก็บอกว่าตอนนี้ห่วงสามีมากเพราะว่าสามีเนี่ยมีโรคหอบเป็นโรคประจำตัวอยู่
เรา save ตัวเองที่สุดที่สุดแล้วค่ะแต่ ก็ยังไม่ทราบสาเหตุนะคะว่าหนูไปติดมาจากใครถ้าตอนที่อยู่บ้านหนูอยากให้รถพยาบาลมารับหนูเร็วที่สุดเพราะว่าหนึ่งหนูอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะซึ่งเพื่อนบ้านโอเคนะคะเพื่อนบ้านดูแลหนูดีแต่ว่าหนูไม่อยากจะอยู่เพื่อ มันเป็นกระจายความเสี่ยง
ให้กับเพื่อนบ้านนะคะหนูอยากจะออกมาจากตรงนั้นให้เร็วที่สุดเรารู้สึกไม่ปลอดภัยเพราะว่าเรารักษากันแบบ หมอชาวบ้านมากค่ะพี่มาถึงมือหมอแล้วเขาก็จะมีการตรวจวัดคลื่นหัวใจ
มีการวัดความดันคือมันรู้สึกดีมากกว่า
จน หนูได้ออกข่าวหนูถึงจะได้รับการช่วยเหลือค่ะพี่
เราก็ส่งอาหารส่งของใช้ตามที่เขาต้องการ

แล้วก็มีลูกบ้านส่วนหนึ่งก็มีการบริจาค

เขาแจ้งบอกหมดทางนิติก็ประสานให้กับลูกบ้านทุกคนได้ทราบ
เพราะเรามีช่องทางในกลุ่มนิติบุคคลเรา
ลูกบ้านเราเราก็จะสื่อสารกันแล้วช่วยเหลือกันตรงนี้

แล้วเราอยู่ในชุมชนเดียวกันในคอนโดเดียวกันเราก็ต้องช่วยเหลือกัน
ก็ต้องขอชื่นชมเพื่อนบ้านด้วยนะคะ

เข้าใจว่าทุกคนตอนนี้มันอยู่ในภาวะหวาดกลัวแหละ

เขาไปเจออะไรมาเขาไปพื้นที่เสี่ยงมาไหม

โดยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้เข้ารับการรักษา